ตอนนี้ฟื้นอันตรายอีกที่
อยู่ตรงนี้ไม่รู้สึกลำบากเลยใช่ไหมคะ?
ไม่เลย ธรรมดา

มันเป็นความสุขทางใจมากกว่านะครับ

โดดเดี่ยวเดียวดาย ถึงมีคนมากมาย แต่ก็ไร้ตัวตน
มีเพียงลมหายใจที่ทำให้ร่างกายยังคงเดินอยู่
ชื่ออะไรคะลุงสมานเฉยๆ ตอนนี้ลุงก็แปดสิบเอ็ดแล้ว สมาน แปดสิบเอ็ด
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่โน่น วัดพ่อโสธรผมมาอยู่กรุงเทพ
เป็นอายุ สิบห้าทีแรกผมก็ รับจ้างทำงานเป็นลูกน้องเขาอะ
ถึงก็ไปสอบหนังสือที่กรมเจ้าท่าช่างเครื่องดูเครื่องอะไร ลุงเรียนมาหรือว่าใช้
ประสบการณ์ ประสบการณ์ผมไปทำงานทางประชาชาติห้าปีทำ
ให้ด่าไป เสร็จปุ๊บก็ไปส่งอาวุธส่งอะไรตาม ประเทศโน้นประเทศนี้
บ้านก็เบื่อลูกหลานไปอยู่มันให้อยู่ผมเบื่อ ไอ้มันก็มันเช้ามืด
มันก็ออกไปทำงานแล้วกลับก็ทุ่มสองทุ่มมาก็ไม่บอกพวกมันเลย
เขาบอกทำไมไม่อยู่บ้าน
กูก็ไปกูเรื่อยๆว่าขี้เกียจรำคาญ
เขาเข็นรถมา เอารถมาขายของจะมาขายของขายน้ำขายอะไร
ลูกชิ้นย่างอะไรมั่งทอดไก่ทอดหมูทอดเลย พอเช้ามืดก็ตีสาม อืม
ผมนั่งจุกท้องอยู่ตรงนี้
จุกแน่นแล้ว หายใจไม่ออก อืม
พอดีแต่พงเนี่ย แฟนนุชมาตอนเช้า
มาแต่เช้าเลย มันก็เห็นผมจุกท้องผม ไปหาหมอเนี่ย มันก็พาไปส่งโรงพยาบาล
พี่ก็เห็นแกตรงนี้คิดว่าแกไม่มีญาตินอนแล้วนี่ก็เลยถาม
ปวดปวดท้องปวดท้อง ทีนี้แฟนก็เลยไปขายขวดกลับมา
ก็เลยว่า ตามีบัตรมีอะไรไหม
บอกว่ามี ถ้างั้นเดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลกลางให้
หมอโรงพยาบาลกลางก็ส่งราชวิถีต่อเพราะว่า บัตรส่งของแกอยู่โรงพยาบาลราชวิถีบัตรลุง
ผ่าไส้ท้องแกไม่ค่อยดียกของหนักไม่ได้
แล้วก็กินข้าวไม่ค่อยตรงเวลา
ตอนนั้นคือเจอครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ เจอเขาครั้งแรกอะ
ลุงพงเขาเป็นคนชวนลุงมาอยู่นี่หรือว่าลุง มามา อืมคือเขามีบุญคุณต่อเรา
ช่วยชีวิตเรารอดมาทุกวันนี้เราก็บอก
ไม่ต้องมาเอาอะไรมาให้ฉันหรอกเดี๋ยวฉันก็ยังชั่วดีฉันจะมานั่ง
แกะโกศให้ก็ทำกันเรื่อยมาก็นับถือกันเรื่อยมา
เขาก็รู้ว่าเราเดินไปไหนไม่ค่อยจะนั่น
ลุงสมานเนี่ยจะเป็นภาพสะท้อนของสถานการณ์คนไร้ที่พึ่ง
หรือโฮมเลสณปัจจุบันที่เป็นของผู้สูงอายุ
ไม่ว่าจะกรณีของน้อยใจลูกหลาน อยู่กับครอบครัวไม่ได้
สุดท้ายหนีออกมาอยู่คนเดียว homeless หรือสังคมข้างถนนที่เขาเจอเนี่ย
ยอมรับเขามากกว่าคนในบ้าน
ซึ่งจริงๆมันเป็นสถานการณ์ปัญหาครอบครัวณปัจจุบัน
เราเชื่อว่าคนทุกคนเกิดจากครอบครัว
สุดท้ายแล้วการแก้ปัญหาไม่ใช่การสร้างบ้าน

แต่ครอบครัวต้องเข้ามามีส่วนร่วม

ให้ลูกหลานบางทีทำโน่นทำนี่
ไอ้นั่นก็ขาดไอ้นี่ก็ขาดเงินทองไม่พอใช้

แล้วก็เออกูก็มานี่กูก็หนึ่งท้องหนึ่งปากกิน
เปลืองเปล่าๆกูไปหากินกูเองดีกว่า

ให้ให้พี่ฟังบ้างไหม ไม่เลย ไม่ไม่ แก

ค่อยยุ่งกับครอบครัวแต่พี่ก็นั่นแหละมีอะไรก็ซื้อซื้อมาให้แกกินแกกินอะไรก็ทำให้

พี่รู้สึกยังไงที่แบบเวลาที่แบบต้องมาช่วยคนที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
ไม่ความความรู้สึกคนเราถ้าเจอคนเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ต้องช่วยกันอยู่แล้
ช่วยๆกันไป โอ้ เห็นอยู่เห็น

เจอแล้วก็เอามาอ่านเอออันนี้ดีมาอ่านดีแล้วเอามาอ่าน

เวลากลับบ้านกลับไปนานไหมคะ
ไม่นานไปยังดีกว่าวันเดียว
อยู่เฉยๆรำคาญมานั่งกินนอนกิน
คนเราอยู่ตรงไหนถ้าจะตายมันก็ตายไม่คิดอะไร อะไร

ก็อยู่ตรงนี้ก็ดีแล้ว มันเงียบดีไม่ใครมาพบพลุกพล่านเท่าไหร่ไอ้ตรงนู้น
สบายกาย ตรงนี้สบายใจ แล้วตรงเนี้ย กฎหมาย

ทิ้งพ่อแม่ ซึ่งผิดกฎหมายอาญาละ